คุณผู้ชมค่ะเราทานอะไรอร่อย
ดูความร้อนแรงดูความสนุกสนานเฮฮากันแล้ว
ไปหาที่เที่ยวสวยแบบวิถีชุมชนกันบ้างดีกว่านะคะ
จะพาไปชุมชนที่มีชาวปากาเกยออาศัยอยู่
แล้วก็จะพาไปทานอาหารพื้นถิ่นของชาวปากากยอด้วย
แล้วก็ไปล่องแพร่เปียกชมธรรมชาติด้วย
ไปที่หมู่บ้านโปร่งลึกบางกลอยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสเข้ามาในชุมชนนี้นะคะ
จะได้พบกับเรื่องราววิถีชีวิตที่น่าสนใจมากเลยค่ะคุณ

ถูกสร้างขึ้นจากไม้ไผ่ที่ปลูกกันเองนะ
สาเหตุที่ต้องยกพื้นให้สูงขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่า
เพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยเขาก็จะสมัยก่อนนะอยู่ในป่านะ
มันก็จะเข้ามาในบ้านเรือนของชาวบ้านได้นะคะ
เข้ามาเยือนถิ่นชาวปากาเกยอทั้งทีมีเมนูเด็ดมาฝาก
แต่ก่อนอื่นเลยคุณปีโป้เนี่ยพิธีกรรายการของเราเนี่ยนะ
เขาจะพาไปหาวัตถุดิบที่จะมาทำอาหาร

นี่คือวัตถุดิบในการทำอาหารนะคะ
พอได้หยวกกล้วยได้วัตถุดิบมาแล้วก็นำมาทำความสะอาดเฉาะ
และก็ได้เวลาลงมือทำเมนูที่มีชื่อว่า
แกงหยวกกล้วยไก่บ้าน
น่าทานมากคุณอุปกรณ์ยังทำจากไม้ไผ่คุณเห็นไหม
เป็นแบบวิถีชีวิตจริงเลยนะคะ
กลิ่นเครื่องแกงนี่น่าจะหอมไปอีกสามบ้านแปดบ้านนะ

ใช่ค่ะนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นให้ได้ลิ้มลองกันอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นต้มเผือกน้ำพริกมะละกอทอดมัน